คุณผู้ชมต้องออกมาเตือนกันย้ำหลายครั้ง
เพราะไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันซ้ำรอย
มีเหตุเด็กลงเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
คือเด็กเนี่ยเขานัดกันเป็นแก๊งไปไหว้พระกันเสร็จ
แล้วก็ไปทานข้าวที่ลักษณะเป็นเหมือนกับแพร่
ซึ่งมันสามารถลงเล่นน้ำได้เขาก็ลงไปเล่นน้ำกันเป็นกลุ่ม
แต่จังหวะขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าเพื่อนหายไปคนนึงค่ะ
ตามหาพักใหญ่ไม่เจอมั่นใจว่าจมน้ำ
ทีนี้ประเด็นคือมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
คือเพื่อนคนที่เสียชีวิตเนี่ยพูดจาแปลกที่วัดก่อนที่จะเกิดเหตุ
แม่ของน้องที่เสียชีวิตก็ฝันแปลกด้วย
เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์อุบัติเหตุนี้ให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ
คือแม่เนี่ยทันทีที่เห็นศพลูกเนี่ยร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะ
เบิ้งเบิ้งอ่าครับ พาแม่ออกก่อน
เนี่ยค่ะหัวอกคนเป็นแม่ร้องไห้แทบขาดใจไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยพยุงมาทำการประถมพยาบาลแล้วก็ช่วยกันปลอบอะค่ะ
นักประดาน้ำลงไปงมหาประมาณยี่สิบนาทีก็เจอร่าง
พอนำร่างขึ้นมาเนี่ยเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
สิบห้าคนก้มกราบศพน้องปังปอนนะคะ
แล้วก็ไปกราบขอขมาแม่ของน้องปังปอน
ก็คือนางสาวดวงจันทร์แสงกระจ่าง

แม่เองก็เนี่ยค่ะกราบศพเพื่อน

แล้วก็ไปกราบขอขมาคุณแม่
แม่ก็ไม่ได้โกรธถือโทษอะไรเพื่อน
แล้วก็อยากฝากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะ เบิ่งให้เป็นอุทาหรณ์ข้าวเขาไปลูก ต้องตัวกับเบิ้งไว้ แม่บ่ว่าแม่บ่โทษไผดอกลูกแต่ลูกเบิ้งไว้ เบิ้งให้เป็นอุทาหรณ์ของเจ้าของ อย่าพากันไปหาเหรียญน้ำเหรียญในกลับบ้านอย่าพากันกลับคำ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนห้าโมงเย็นนะคะ

น้องน้ำนี้เนี่ยลึกประมาณห้าถึงเจ็ดเมตร

จุดที่น้องๆลงไปเล่นน้ำกันเนี่ยอยู่ห่างจากแพประมาณสามเมตรเท่านั้นเองค่ะ
เด็กชายวัยสิบสี่เพื่อนน้องปังปอนเล่าให้ฟังนะคะว่า
ตอนเช้าเนี่ยนัดกันในกลุ่มเพื่อนรวมละสิบหกคน
ไปเจอกันที่สวนสาธารณะหนองตะไก้
แล้วก็ขี่รถแปดคันไปทำบุญไหว้พระกันที่วัดสะมณีในอำเภอหนองหาน
พระเสร็จก็มาเที่ยวที่แพร่กินข้าวแล้วก็ชวนกันเล่นน้ำ
จังหวะที่เล่นน้ำเสร็จจะกลับบ้านก็เอกใจว่าเอ๊ะปังปอนหายไปไหน
เห็นแค่รองเท้าแตะแล้วก็เสื้อที่ถอดกองเอาไว้
ทุกคนก็ออกตามหารอบหนองน้ำค่ะ
หาไม่เจอปุ๊บก็เลยคิดว่าปังปอนน่าจะจมน้ำแน่แล้วล่ะ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
ซึ่งเพื่อนเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าตอนอยู่ที่วัดเนี่ย
ปังปอนพูดจาแปลกเหมือนเป็นลางค่ะ พวกผมพากันนัดไป
คือตอนนั้นทุกคนไปไหว้พระในโบสถ์กันหมด

เพื่อนก็เลยถามว่าเอ้าทำไมไม่เข้าไปไหว้ด้วยกันอะ
ปังปอนก็บอกว่าเออทำบาปมาบาปหนา

เพื่อนก็งงว่าฮะทำไมพูดจาแบบนี้อะแบบ
บาปหนาคืออะไรไปทำอะไรมายังไง
ตอนแรกคนก็ไม่ได้คิดอะไรนึกว่าเพื่อนพูดขำ

จังหวะเดินออกจากโบสถ์เพื่อนเนี่ยเดินสวนกัน
อยู่ปังปอนก็ตะโกนเสียงดังขึ้นมาเนี่ย

เพื่อนก็งงว่าแล้วปังปอนพูดกับใคร

แต่พอมาเจอเหตุการณ์นี้คิดขึ้นมาทันทีเลย
คือคืนก่อนที่ปังปอนจะเสียชีวิตเนี่ย
แม่ฝันว่ามีคนเอาพวงมาลัยมาให้แม่สองพวง ครับ
แม่ก็งงบอกว่าไม่ใช่วันพระเอามาให้แม่ทำไม
ตื่นเช้ามาแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ

ช่วงเช้ายังคุยกับปังปอนตามปกติอยู่เลย

เพื่อนบ้านมาบอกว่าลูกจมน้ำเสียชีวิตแล้ว
นึกขึ้นได้ฝันเมื่อคืนคนเอาพวงมาลัยมาให้สองพวงใช่ไหมคะ

พวงมาลัยทำไมได้แค่สองพวง
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปร่วมงานศพน้องปังปอนด้วยนะคะ
แม่ก็ยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้าอะค่ะ
เธอบอกว่าก็ถือว่าลูกเนี่ยมาอยู่ให้ชื่นชมแค่สิบห้าปีชะตาลิขิตมาให้แค่นี้
เธอมีลูกสามคนปังปอนเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องเป็นคนชอบทำบุญให้ทาน
หนังสืออาจจะไม่ค่อยเก่งแต่เป็นเด็กขยันชอบเพาะไก่ชนแล้วก็เอาไปขาย
ทำงานรับจ้างต่างเดือนเดือนนึงเนี่ยหาเงินได้ห้าหกพันบาทเลยนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้ปังปอนเพิ่งมาคุยเองบอกว่าผมวางแผนชีวิตไว้นะจบมสามแล้วเนี่ยจะไปต่อปวช
แล้วก็จะมาหางานทำเก็บเงินให้แม่ได้ทำสวนเศรษฐกิจพอเพียงในที่นา
แม่ก็ช็อกมากค่ะไม่คิดว่าลูกจะต้องจากไปในลักษณะแบบนี้ ครับ
สำหรับสาเหตุการเสียชีวิตนะคะตำรวจสพนสูงก็คาดว่าน้องไปเล่นน้ำ
คิดว่าน่าจะเป็นตะคริวแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แล้วเพื่อนก็ไม่ทันเห็นก็เลยจมน้ำเสียชีวิตค่ะ